เราดูภาพความสวยงามของคุณแตงโมกันสักนิดหนึ่งนะครับ

มาประกอบเรื่องของการเตรียม

สวยจริงฮะนี่ฮะ

พี่ชายของคุณแตงโมได้โพสต์บนเพจเฟซบุ๊ก
โพสต์รูปภาพพร้อมข้อความแจ้งกำหนดการจัดพิธี
ไว้อะไรคุณแตงโมพัทธริดาหรือว่านิดาพัชระวีรพงศ์
ในวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม มีนาคมนี้
เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สองทุ่มนะครับ

ห้องนามัศกาลชั้นหกโรงเรียนนานาชาติทรินิตี้
โดยขอให้แต่งกายโทนสีขาวชมพูแล้วก็โอรสนะฮะ

แล้วก็เนื่องด้วยมาตรการเฝ้าระวังโควิด สิบเก้า นะครับ
ทางคริสตจักรจะแจ้งวิธีการเข้างานไว้อะไร

ใช่ค่ะ อืม นะฮะ